ต่อเนื่องกับอีกหนึ่งอุบัติเหตุนะคะคราวนี้เกิดขึ้นที่แยกเก้ากิโลศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
รถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อเหมือนกันนะคะ
ขับรถมาแล้วปรากฏว่าเบรกแตก
พอเบรกแตกเสร็จปุ๊บรถตัวเองเสียหลัก
แล้วคุณแรงสะบัดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทำให้ตู้คอนเทนเนอร์ที่บรรทุกมาด้วย
เหวี่ยงไปทับเข้ากับรถสองคันแต่เคราะห์ดีมาก
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครเสียชีวิตนะคะ
สี่ชีวิตรอดหวุดหวิดได้รับบาดเจ็บตามร่างกาย
แผลถลอกเล็กน้อยเท่านั้นนี่คือรถคันแรกนะคะ
เป็นรถเชฟโรเล็ตสีขาวค่ะหลังคาคุณเห็นไหมยุบไปแบบนั้นนะคะ
มีคนติดคาข้างในทั้งหมดสามคนด้วยกัน
ผู้ชายอายุสี่สิบสามปีหนึ่งคนเด็กชายเก้าขวบและสิบเอ็ดขวบอีกสองคนค่ะ
แต่ทั้งหมดสามคนรอดปลอดภัยดีนะคะเป็นแผลถลอกนะคะ
เอาล่ะนี่คือรถคันแรกค่ะ
ตอนที่กู้ภัยไปถึงเนี่ยเนี่ยคุณเห็นไหมโอ้โหมันมันพังยับแบบนี้ค่ะ
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ในการตัดทางเพื่อรีบนำตัวคนเจ็บออกมา
ส่งโรงพยาบาลพญาไทยศรีราชานะคะส่วนนี่เป็นลมลมพับกันแบบนี้ค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมมีรถอีกคันหนึ่งนะคะที่ถูกตู้บรรทุกคอนเทนเนอร์เนี่ย
หล่นใส่ก็คือรถกระบะเชฟโรเลตสีน้ำเงินนะคะ
นี้ มีคุณประนมยืนยงนะคะอายุสี่สิบสามปีเป็นคนขับ
แต่คุณคะจังหวะที่มันเกิดอุบัติเหตุคุณประนมเนี่ย
ไหวตัวทันแกกระโดดออกมาจากนอกรถรอดชีวิตอย่างบุดหวิดนะคะ

เราไปถามคนขับรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์สิบแปดล้อ
คือนายวินัยมงคลกิจดำรงอายุหกสิบเจ็ดปีเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร
มุ่งหน้ามาที่ลานตู้คอนเทนเนอร์แยกเก้ากิโล

จู่รถเบรกแตกเขาตัดสินใจเลยหักหลบ
หลบเสร็จปุ๊บรถเสียหลักพลิกคว่ำ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการสอบปากคำ

คงต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีต่อไปนะคะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมทางบ้านไลน์มาถามต่อค่ะ
ว่าคุณประนมเนี่ยแกกระโดดออกมาจากรถเชฟโรเลตสีน้ำเงินเนี่ยแกห้อยพระไหม
ห้อยพระไหมแกห้อยพระค่ะแกเชื่อแบบนี้นะคะ
ว่าเป็นเพราะบารมีของพระครูสันตจิตตาพร
เจ้าอาวาสวัดประชุมศึกษาจังหวัดพังงา
ที่แกแขวนคอไว้ท่านนี้แหละค่ะ
ช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่
คุณดูสิยิ้มได้ด้วย ได้เลย

พระครูสันตะจิตตาพรเจ้าอาวาสวัดประชุมศึกษาจังหวัดพังงา
โอ้โหเดี๋ยวคนก็จะแห่กันไปบูชามาแล้วล่ะ
เอาเลยเงินจะได้สะพัดที่จังหวัดพังงา

แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะก็ระมัดระวัง